คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ถนนงามวงวานเมื่อวานนี้เนี่ย
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหลายคนค่ะนะฮะ
รถเบนส์คันหนึ่งนะครับขับมาด้วยความรวดเร็วนะครับ
พุ่งไปชนท้ายรถกระบะนะครับที่เขาวิ่งอยู่ที่บนถนนข้างหน้านะ
แล้วก็ยังพุ่งไปชนรถเก๋งอีกคันหนึ่งค่ะนะครับ แต่ทีเนี้ย
ผู้ชายที่ขับรถเบนส์เนี่ยนะครับบอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้น
เพราะว่าผมเนี่ยเหยียบเบรกแล้วเบรกมันเหยียบไม่ลงอืม
แก้วน้ำที่อยู่ในรถเนี่ยมันกลิ้งตกลงไปข้างล่างพื้น
แล้วมันไปค้างอยู่ใต้เบรกนะฮะเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องหน้ารถ
กล้องวงจรปิดหลายที่และนี่เป็นอีกหนึ่งมุมนะฮะทำให้ผู้ที่เห็นภาพต่างตั้งข้อสงสัย
แล้วก็มีคำถามว่าเหยียบเบรกไม่ลงจริงหรือเดี๋ยวท่านผู้ชมดูดีดีเนี่ยฮะ
เห็นไหมฮะค่ะบอกว่าไม่ได้ขับแข่งกันมานะไม่ได้ขับเร็ว
ไม่ได้ขับบี้อะไรใครทั้งนั้นเหยียบเบรกไม่ลง แต่ไฟเบรกมันขึ้น
ก็เหยียบเบรกไม่ลงแล้วไฟเบรกมันแดงขึ้นมาได้อย่างไร เนี่ยนะฮะ อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นเย็นที่บริเวณถนนงามวงวานขาออก
ก่อนถึงใต้ทางด่วนงามวงวานนะครับ ซึ่งเพจเฟซบุ๊ค ที่ชื่อว่าเฮียนะครับ
เขาก็ลงภาพจากมุมที่เห็นไฟเบรก ที่ท้ายรถเบนส์ติดขึ้นมา
หลายคนก็แสดงความคิดเห็นว่าเออก่อนจะชนกระบะเนี่ยนะ
ถ้าจังหวะที่ชนกระบะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าถ้าเบรกมันค้างจริงเนี่ย
รถน่าจะช้าลงทำไมมันถึงพุ่งไปชนรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
ที่คนขับบอกว่าแก้วน้ำมันหล่นติดใต้เบรกแล้วเหยียบเบรกไม่ลง
อืม แล้วตำรวจก็บอกด้วยว่า ไม่มีแก้วน้ำอยู่ในรถนะ ครับ ใช่
หลังจากเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบเนี่ย แต่ว่าตรวจแอลกอฮอล์เนี่ย
ไม่มีปริมาณแอลกอฮอลหรอกครับแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง
ก่อนนำมาสู่อุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ย บาดเจ็บแปดคนนะคะ
แล้วก็มีเสียชีวิตหนึ่งครับทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
อืมคนเจ็บนี่มีเด็กด้วยนะคะ เด็กเจ็ด เดือน อะ เด็กนี่ กระเด็นออก มา
กระเด็นออกมามีแผลด้วยอะเนี่ยเขาก็ไปช่วยอุ้มเด็กเห็นไหม
คือเขาบอกว่าถ้าไปช่วยอุ้มเด็กออกมาตรงนี้ไม่ทันเนี่ย
เผลอถูกรถคันอื่นตามมาเนี่ยหรือว่ารถกระบะคันนี้ทับด้วยซ้ำอะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ของเด็กค่ะตอนนี้น้องยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
หมอขอดูอาการอย่างใกล้ชิดก็กลัวว่าจะได้รับการกระทบกระเทือน
เพราะว่าคนที่ไปช่วยเขาบอกว่าที่ศีรษะของน้องเหมือนกับมีเลือดออกด้วย
ส่วนคุณตาอายุหกสิบแปดปีคนขับรถเนี่ยนะคะแขนขวาหักเส้นเอ็นขาดนะคะ
คุณหมอผ่าตัดไปแล้วครั้งหนึ่งแขนซ้ายกระดูกแตกรอผ่าตัดดามเหล็กนะคะ
ส่วนที่คุณยายก่อนหน้านี้ค่ะเลือดข้างในสมอง
ล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
นี่ก็คือไล่เรียงอาการของคนเจ็บอะนะคะ หลังเกิดเหตุยังไม่ได้เจอคนขับนะคะ
แต่ว่าทนายความติดต่อไปทางแม่ของคนขับเบนท์แม่บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปงานศพของผู้เสียชีวิต
แล้วก็นัดหมายพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้เบื้องต้นเดี๋ยวให้ทางประกันภัยดูแลรับผิดชอบ
ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลทั้งหมดคุณแม่ของคนขับรถเบ้นบอกแบบนี้ค่ะ
ส่วนชายที่ขับรถเบนส์นะครับคดีนี้อยู่ในท้องที่ของสพรัฐนาธิเบสนะครับ
จังหวัดนนทบุรีนะฮะท้องที่ตรงนั้นถนนงามวงวานเนี่ย
นายนิรัติภูมิลาบผลเหมอายุสามสิบสองปีคนขับรถเบนส์นะครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้ บอกว่าจะต้องมาเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ
แต่วันนี้ขอเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาบอกนะซึ่งจากการตรวจสอบกล้องหน้ารถพบว่ารถเบนส์ขับมาด้วยความเร็ว
และพยายามจะแซงรถกระบะที่อยู่ด้านหน้าแต่ไม่พ้นจึงไปพุ่งชนท้ายเขา
นี่ตำรวจบอกว่าตรวจสอบกล้องหน้ารถแล้วนะครับอ่า
หลังเกิดเหตุตำรวจก็สอบปากคำนายนิรัตภูมิไปก่อนแล้วนะครับ
เรื่องต้นนะครับให้การว่าตัวเองเบรกรถไม่อยู่
เพราะแก้วน้ำหล่นไปขวางคันเบรก แต่จากการตรวจสอบในรถอย่างละเอียด
ไม่มีแก้วน้ำอยู่เลยค่ะนะฮะซึ่งตำรวจได้นัดให้นายนิรัติภูมิ
ให้ปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับตอนนี้เบื้องต้นได้แจ้งข้อหา
ก็คือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตอ่า
ถ้านำไปสู่ข้อหาอื่นเดี๋ยวจะแจ้งเพิ่มเติมอีกครับ